หนึ่งที่ออกมาคนนี้ก็ตอบแบบนักเลง

คุณชาดาบอกก็เจอเจอแล้วคุยด้วย
แต่ไม่ได้คุยเรื่องคดีเรื่องอะไรเลย
ไม่ได้เป็นกุญสืออะไรเลย
นี่แหละฮะคุณชาดาไทเศษนะครับรองหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะฮะ
เปิดใจทางโทรศัพท์บอกว่าไม่รู้หรอกไอ้ชอช้างเนี่ยนะฮะ
ที่คนพูดถึงเนี่ยนะเป็นใครนะครับหมายถึงผมหรือเปล่า
แต่ว่าถามว่าเจอปอไหมปอเนี่ยตานุพัฒน์เนี่ยเจอ
เจอในงานบวชของลูกชายคุณเก่งการุณโหสกุลที่วัดแห่งหนึ่งย่านดอนเมือง
เมื่อวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมาเป็นการเจอกันครั้งเดียว
แล้วก็ไม่ได้เจอกันมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ
มีคนอื่นอยู่ด้วยเพียบนะฮะ
คุณชาดาบอกไม่ใช่อยู่กันสองคนและเป็นการคุยกันแบบทักทายตามสังคมอะนะ
ถ้าสังเกตหน้าปอตอนนั้นก็ดูเป็นปกติดียังมีการแนะนำให้รู้จักภรรยา
รู้จักลูกเลยนะครับเสร็จงานก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
ยืนยันไม่มีการปรึกษากันเรื่องทางคดีทางโทรศัพท์
ไม่ว่าจะเป็นเลขาส่วนตัวของผมคนใกล้ชิดของผม
วิงวอนนะขอความเป็นธรรมด้วยอย่าดึงผมไปเกี่ยวข้องเลย

ผมก็ไม่ได้พูดอะไรมากก็ทักทายเขาก็บอกเขาหนัก
ผมก็บอกธรรมดาคุณต้องหนักแน่เพราะว่ามันเหมือนมีเรื่องโกหกเรื่องนึง
แล้วก็ก็เลยกลายเป็นเรื่องอื่นก็เหมือนโกหกหมดผมก็พูดอย่างนี้นะ
แล้วผมก็ผมก็อยากถามแต่ถามว่า
ผมถามเขาก็คงไม่ตอบผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเรื่องอย่างนี้

ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งนั้นให้ความเป็นธรรมกับผมด้วยอยู่ดี

โอ้โหมันกลายเป็นเรื่องที่มันแย่มากนะครับ
มันเสียความรู้สึกตัวเองมากครับผม
เอาส่วนบทสนทนาระหว่างคุณชาดากับปอเนี่ยนะ
ก็คือปอเขาถามว่า
ตอนพี่ชาดาโดนเรื่องหนักเนี่ยผ่านมาได้ยังไงครับ
คุณชาดาก็บอกว่าก็นิ่งอดทนไว้
ความจริงก็เป็นความจริงวันยังค่ำ

พี่อาจจะดูแบบชิลแต่น้องไม่ยอมครับ
นางสาวมนัญญาไทยเศษ
รัฐมนตรีช่วยเกษตร เออรัฐมนตรีช่วยเกษตรบอก
ในฐานะน้องสาวของพี่ชาดา

อักษรย่อชอช้างมีเยอะแยะ
ยืนยันว่าพี่ชายเนี่ยไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนบนเรือนะครับ
นอกจากนี้นะท่านรัฐมนตรีช่วยมนัญญา
ท่านโพสต์เฟซบุ๊คข้อความว่าไงรู้ไหม

ถ้าสสชาดาไม่จัดการเราจะจัดการสสชาดา

เมื่อวานนี้คุณชาดาบอกว่าน้องสาวผมยังดุอยู่เลยว่าผม

ใครก็ตามที่ออกมาพูดชื่อผมทำให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ย

แล้วในกระทู้นี้ที่คุณมนัญญาโพสต์เนี่ยนะ
มีสสวันอยู่บำรุงเข้าไปเม้นนะบอก

แต่ว่าคุณชูวิทย์ออกมาตอบแล้วนี่ว่าไม่ใช่คุณชาดานะ
ครับ เอ๊ะหรือมี ชอช้างอื่นอีกพี่ปุ้ยพี่เบิร์ตจะมีอีกไหม อักษรย่อ ช้าง
แต่ว่าถ้าเดาไปเนี่ยเราก็ต้องระวังเหมือนกันนะ
ไม่มันมีคนหนึ่งคนนี้ไม่ต้องกลัวโดนฟ้อง
เพราะว่าเขาออกมาให้สัมภาษณ์สื่อแล้วนะคะ

แล้วจริงผมให้เช่าที่ในการเปิดโชว์รูม
ให้คุณปอเช่าที่ใช่ก็แค่นั้น ครับ
ไม่ได้มีเป็นกุญสือหรือให้คำแนะนำอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ
ก็แสดงว่าทั้งผอพึ่งก็ชี้แจงแล้ว

ส่วนชออีกคนนึงเนี่ยที่พี่ปุ้ยบอกเนี่ย

สองชกับหนึ่งผอ ออกมาชี้แจงเรียบร้อยนะคะเออ